ไอ้หื่นฉุดพนักงานปั๊มลากเข้าห้องน้ำหวังขืนใจ ค่ะ
คุณผู้ชมครับพี่ผู้หญิงคนนี้เป็นพนักงานปั๊ม
โมงกว่าได้ก็เข้าไปในห้องน้ำ
ก็ได้ยินเสียงแล้วล่ะห้องน้ำชายมีคนอยู่ในห้องน้ำ
มีคนอยู่ในห้องน้ำปั๊บเข้าไปปั๊บดูภาพไปเลยก็ได้
เข้าไปปั๊บได้กลิ่นนี่พี่ผู้หญิงคนนี้เข้าไปแล้ว
เข้าไปปั๊บก็เอ้าก็คนเข้าน้ำมันเป็นเรื่องปกติ
เป็นเรื่องปกติเธอก็จะทำความสะอาดต่อไป
มีคนจะถูกข่มขืนสักพัก พี่ผู้หญิงคนนี้เดินออกมากับผู้ชายคนหนึ่ง
เหตุการณ์มันเป็นยังไงฉันจะเล่าให้ฟัง
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะคือพี่ผู้หญิงเขาเข้าไป
เข้าไปจะทำความสะอาดห้องน้ำเริ่มถูพื้นถูพื้นแล้วปรากฏว่า
กลิ่นกาวมาจากไหนวะใครมาซ่อมช่างมาซ่อมอะไรเปล่าเปล่าครับ
เปิดประตูพลัวออกมาแล้ววิ่งดันพี่ผู้หญิง
พนักงานปั๊มเข้าไปในห้องน้ำอีกฝั่งหนึ่ง

พยายามจะลวนลามลวนลามลวนลามนะครับ
พี่ผู้หญิงคิดยังไงรู้ไหมน้ำแข็ง อืม
เธอฉันยอมแล้ว

ต้องใช้วิธีนี้ต้องใช้วิธีนี้

ไอ้หื่นชะล่าใจตายใจ

เดินตามออกมาครับพี่ผู้หญิงเดินมาปั๊บ

ไอ้หมอนี่ตกใจคิดแล้วว่า
พี่ผู้หญิงคนนี้หลอกมันเข้าซะแล้ว
นะครับมันก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไป
แต่สิ่งที่จะเรียกร้องจากข่าวนี้
เรียกร้องให้ตำรวจสพเมืองสุรินทร์

ดมกาวเสร็จแล้วจะไปป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยน

ตามปั๊มน้ำมันในตัวเมืองสุรินท
แล้วที่สำคัญเคยก่อเหตุแบบนี้มาแล้ว พรุ่งนี้ต้องจับได้นะ
สพเมืองสุรินทร์หรือวันนี้นะนี่ห้าหน้าชัดขนาดนี้ผมว่าไม่เกินความสามารถของตำรวจสพเมืองสุรินทร์
คือเห็นรูปภัณฑ์สันฐานเห็นหน้าชัดหมดเลย
ผมรออ่านข่าวนี้นะ ตำรวจสพเมืองสุรินทร์นะอันตรายนะ
โอ้โหไม่รู้มีผู้เสียหายมาบ้างแล้วหรือเปล่าครับ